แต่ว่าเรื่องนี้นะคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาร้านเล็ก
แต่ว่าเขามีไอเดียในการขายไม่เหมือนใคร
ขายดิบขายดีเลยค่ะคุณค่ะไปดูกันเลยจ้ะ
มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า
โอ้โหมันรถไซส์มินิมากเลยนะ
เหมือนรถขายไอศครีมอะค่ะ ถูก
คันเล็กนิดเดียวนี่ขายก๋วยเตี๋ยวจริง

เหมือนรถไอติมจริงแล้วคุณดูเห็นไหม
ชิ้นครบ ผักก็มี ทำก๋วยเตี๋ยวได้เลยหนึ่งชาม

ที่นี่อยู่ที่จังหวัดจังหวัดวัดวัดวัดวัด

ผมเห็นเขียนอยู่ข้างหน้าเลย อ่างทองแต่ว่าหม้อสีเงิน เออเป็นหม้อที่ได้รับ
ฐานความปลอดภัยแล้วนะจ๊ะไม่มีสารเคมี
เป็นอันตรายร้านนี้เขาคัดมาเป็นอย่างดีแล้วนะจ๊ะส่วนใครนี่นะอยากจะรับ
ประทานร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านรถเข็นมินิสีชมพูไปกันได้เลยนะ

วันจันทร์เนี่ยจะขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสอง
ขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมง
ส่วนวันอังคารจะย้ายไปขายที่ตลาดอำเภอวิเศษชายชาญ
วันพุธไปขายที่ตลาดอำเภอโพทอง
วันพฤหัสบดีขายที่ตลาดอำเภอเสนาจังหวัดอายุทยาเลยนะ
แล้ววันศุกร์เนี่ยก็กลับมาขายที่อำเภอแสวงหา
วันเสาร์ไปขายที่ตลาดโพทองอีกที่หนึ่ง
วันอาทิตย์ไปขายที่ตลาดวิเศษชายชาญ
ดูสิตระเวนขายแบบนี้ทุกวันทุกตรอกซอกซอย
แล้วก็สังเกตเสียงกระดิ่งกริ้งมาแล้วจ้า
ใครอยากจะไปทานเนี่ยก็ซื้อหากันได้
ราคา สามสิบ บาทมาตรฐานแต่รสชาติดีอร่อยสบายหรือ
ไม่แพงไม่แพงนะเพราะว่าผมก็เคยทานไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่เหมือนกับว่ามา

ก๋วยเตี๋ยวป๊อกที่แบบมาจากมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

เดี๋ยวนี้ชามนึงก็สี่สิบห้าสิบแล้วนะ
แล้วพี่เขาขายแค่สามสิบดูสิ ถือว่าถูกนะ

แต่ถ้าใครบอกโอ้กินก๋วยเตี๋ยวยังไม่อิ่มจะพาไปกินอีกหนึ่งเมนูนะคะ
นั่นคือเมนูที่อยู่ที่นี่ค่ะ
ดอนนกหนึ่งทับหนึ่งนี่ปากซอยตรงนี้คุณผู้ชมจำพิกัดให้ดี
อยู่ในจังหวัดสุราธานีนะคะ
ในซอยนี้เขามีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านเด็ดขายมานานกว่าหกสิบปี
เมนูหน้าตาแบบนี้แหละค่ะเขาเรียกว่า ผักบุ้งไตราว อะไร
อันนี้ไม่เคยทานไม่เคยทานเหมือนกันค่ะ
เป็นอาหารโบราณของเมืองสุราธานี

แต่ว่าร้านนี้เขายังคงทำแล้วก็ใช้สูตรดั้งเดิมแต่อ้อนแต่ออกนะคะ

ในหนึ่งจานเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยผักบุ้งลวก
ถั่วงอกลวกแตงกวาหั่นเป็นชิ้นบาง
แล้วก็ยังมีเลือดหมูฮันเตา
เต้าหู้ทอดหนังหมูต้มหั่นชิ้น
ยังมีกุ้งทอดกรอบสูตรเฉพาะด้วย

แล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ต้มและเส้นหมี่ทอดกรอบ

ก็หน้าตาออกมาคล้ายกับสลัดแขกนะครับ
เวลารับประทานเนี่ยค่ะก็ต้องมีน้ำจิ้มนะราดลงไป
เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเขาเลย
คุณชิสาพอคุณพูดถึงสลัดแขก
ผมเริ่มจะเข้าใจถึงรสชาติแล้วนะ

แต่ผักบุ้งไต่ราวคืออาจจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันเล็กน้อย
แต่น้ำราดน่าจะเหมือนกัน
แล้วก็หน้าตาออกมาคล้ายกันด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นเมนูอาหารน่ารับประทานจริง

เพราะแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
ถูกมากถ้าเรารู้สึกว่ายี่สิบบาทไม่อิ่ม
อยากจะสั่งแบบพิเศษก็สามสิบบาทก็ได้ ดีจัง
ราคาประหยัดแบบนี้ไปกันได้เลยนะจ๊ะ
ที่ร้านป้าเล็กตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
หมายเลขโทรศัพท์เราให้เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ
อิ่มอร่อยกับเมนูผักบุ้งไต่ราวจ้า